คุณผู้ชมคะทีนี้ดูหน่อยเหลือเวลาอีกสักสิบกว่าวัน

ใกล้มาก ตีโค้งกันแล้วนะฮะ ใกล้จะโค้งสุดท้ายนะฮะ กรุงเทพใกล้มากแล้วค่ะ ถูกต้อง ดังนั้นค่ะ
บรรยากาศการหาเสียงก็ต้องเข้มข้นขึ้นอุ้ยลงทั้งพื้นที่ปั่นทั้งจักรยาน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในสองสนามเลือกตั้งผู้ว่าค่ะ
โค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งผู้หญิงคนนี้ก็ตีโค้งเหมือนกันคุณ

จักรยานเฉยนะขี่จักรยานตีโค้งไปตามถนน
ไม่ได้ใกล้นะคุณนี่คุณรสนาโตศิตระกูลเนี่ยนะคะ
ขี่จักรยานหาเสียงดิฉันใช้คำว่าเกือบทั่วกรุงเลยก็ว่าได้ครับ
คุณคิดดูสิแฮปปี้แลนด์บางกะปิ
เลาะมาที่ลาดพร้าวเข้าซอยมหาดไทยทะลุไปรามคำแหง

ไปถึงปทุมวันถึงพระรามสี่ ยังไม่จบค่ะ ไปนู่นเยาวราช โอ้โห
และจบที่อนุสวรีประชาธิปไตย

จริงค่ะโอ้โหนี่คือต้องน่องเหล็กพอสมควรนะคะ
เห็นแล้วดิฉันนวดน่องตัวเองเลยดูกลัวเมื่อยแทนนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นปลาใสบ่ายสามโมงวันนี้
ที่หน้าสารากอทมที่ลานคนเมืองนั่นเองนะคะ
ดูอีกคนนึงบ้างค่ะดรเอสุชัชวีเนี่ยนะคะ

ถูกต้องค่ะ เดินเยอะด้วยนะ เพราะว่าเดินเท้า
เดินที่ตลาดสะพานหันริมคลององค์อ่างไปจนถึงตลาดสำเพ็ง
ซึ่งคุณสุชัชวีบอกนะการลงพื้นที่เจอคนสูงอายุเยอะ
แล้วก็มีนโยบายด้วยไงนโยบายของเขาอาวุโสอุ่นใจ
อันนี้คิดที่จะดูแลผู้สูงอายุสี่ด้านเลย
ก็คือหมอมีสาธารณสุขดีใกล้บ้าน
แล้วก็มีรถตรวจสุขภาพเชิงรุกในชุมชน
จะได้เข้าถึงได้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ทำให้เกิดการจ้างงานในผู้สูงอายุ
คือเน้นว่าผู้สูงอายุจะได้มีกิจกรรมมีรายได้
แล้วก็แบบมีการคุยกันในกลุ่มผู้สูงอายุอาจจะได้ไม่เหงาด้วย

ขอให้นโยบายที่ท่านวางไว้ทำได้จริงนะฮะ

หรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
ก็ได้สะท้อนมาหน่อยว่าจะเรียนถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่อย่างไรบ้างนะฮะ

หรือว่าสิ่งที่อยากให้ทางผู้ว่าแก้ไขหน่อย
แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครกันหน่อยนะครับ

ท่านสามารถโพสต์รูปคลิปวิดีโอหรือข้อความได้หมดเลย
แล้วก็ส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันกับไทยรัฐของเรา